ไปดูเรื่องของการฆ่ากันบ้างคุณผู้ชมแค่ขโมยไก่ก็ตายได้นะ
ผู้ชายอายุสามสิบสองไปขโมยไก่ในเล้าของคุณลุงอายุหกสิบสาม
คุณลุงไม่พอใจค่ะมาทำแบบนี้ได้ยังไง
เอาค้อนทุบหัวแล้วก็ลากศพเนี่ยไปโยนทิ้งลงน้ำเลยนะ
เนี่ยค่ะพอตำรวจสพปงทราบเรื่องนะคะ
ก็เดินทางไปพร้อมกับทีมแพทย์ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็คือ
ภายในลำน้ำงิมบ้านแสนศุกร์ตำบลนาปรังอำเภอปงจังหวัดพยาว
ที่เกิดเหตุก็พบศพของนายกรศักดิ์มูลมีวันอายุสามสิบสองปี
สภาพศพนี่คือลอยอยู่ในลำน้ำนี่แหละนะคะ
และจากการที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสภาพศพพบว่าศพนั้นถูกของแข็งทุบตีที่ศีรษะ
แล้วก็ศพเองเนี่ยมีรอยถูกลากเป็นทางยาวมาตามถนนลูกรังประมาณห้าร้อยเมตร
คือคาดว่าลากมาจากหน้าบ้านของผู้ก่อเหตุจนมาถึงริมน้ำจุดที่ทิ้งศพนี่แหละนะคะ
เขายอมรับค่ะบอกว่าเป็นผู้ที่ใช้ค้อนตีที่หน้าผากของนายกรศักดิ์
ที่นายกรศักดิ์เนี่ยลักลอบเข้ามาขโมยไก่เขาก็เลยคว้าค้อนมาตีหน้าผาก
จนเสียชีวิตนะคะแล้วก็ลากศพไปทิ้งน้ำ
สุดท้ายก็รอมอบตัวกับตำรวจนะคะตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ครับ